คุณผู้ชมคะเวลาเราไปวัดหรือไปทำบุญสถานที่สำคัญที่เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไป
ก็ถอดรองเท้าวางวางวาง แต่บางทีเราก็ไม่คิดนะ ถูกต้องก็ต้องถอดฮะ
เราไปไปวัดอะใครจะมาขโมยรองเท้าเออเนี่ยขโมยแบบวันหนึ่งเป็นสิบสิบคู่ เป็นสิบคู่
ใช่ค่ะที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะจนทำให้ทางตำรวจเนี่ยนะเขาบอกว่าเอางี้
เดี๋ยวตำรวจปลอมตัวเป็นเด็กวัด แล้วไปคอยสังเกตดูว่าคนร้ายที่มาขโมยรองเท้าเนี่ยเออ
ใครจะได้จับตัวไปดำเนินคดีนะคะ

ก้มก้มลงปากตู้เลย บังเขา หิ้วเดินโน่นแล้วเนี่ย อ่าหิ้วเดินนะ อ่าหิ้วเดิน หิ้วเดินริ้วเลยเดินริ้วเลย อ่า หิ้วแบบไม่หลบด้วยนะเอาคู่หนึ่งแล้วนะ เดินโน่นแล้วเดินโน่นแล้ว อ๋อเดินไปยัดก่อนเลย นี่ ไงคะ
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามลูกศรสีแดงเลยค่ะคนร้ายคนนี้นะคะ
ทำทีเป็นเหมือนคนไปทำบุญนะคะในมือยังถือดอกไม้ทูบเทียนอยู่เลย
มือนึงถือดอกไม้ทูบเทียนอีกมือนึงไปคว้ารองเท้าคนอื่นเขา
ขโมยเดินไปเลยนะคะเหมือนเขาไปเล็งรองเท้ามียี่ห้องยี่ห้ออะไรแบบนี้
เดินฉับฉับเลย ครับ เอ้า เดินไปในอุโบสถเลย ไปขโมยเงินอีกต่างหาก
ตามจุดทำบุญต่างต่างนี่นะคะครับตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะ
นี่ค่ะคนร้ายเห็นไหมในมือถือรองเท้าอยู่เห็นไหมคะนี่ค่ะ
ขโมยรองเท้าทั้งขโมยเงินช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ
วัดหลวงพ่อโสธรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คนร้ายชื่อว่านายพงศักดิ์ปาเปียงอายุห้าสิบสาม
ตำรวจที่ปลอมตัวเป็นเด็กวัดนะคะครับก็เดินตามเลยประกบเลยจับเลยนะคะ
อืมของกลางก็เนี่ยมีเงินเป็นเศษเหรียญนะคะเป็นเหรียญ
แต่รวมรวมแล้วหกร้อยกว่าบาทนะไม่ได้น้อยนะ นี่รองเท้าฮะ
รองเท้ายี่ห้อดังค่ะรองเท้ากีฬาตำรวจก็ไปค้นห้องด้วย
ของกลางมีรองเท้าผ้าใบอีกหกคู่ นี่ นายพงศักดิ์ผู้ก่อเหตุ
รับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะตกงานก็เลยไปขโมยรองเท้า
เอาไปขายหาเงินประทังชีวิตเขาจะเน้นยี่ห้อยี่
คู่ละร้อยร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้ค่ะเขาบอกเขาทำมาสามรอบแล้ว
นี่นี่ยัดใส่อย่างนี้ แล้วเลยถามว่าอ้าวไม่กลัวบาปเหรอ
มาขโมยที่วัดที่อะไรแบบนี้นะผู้ก่อเหตุบอกว่าบาปก็กลัว
แต่กลัวอดตายมากกว่าอ้างแบบนี้ค่ะ
กลัวครับอ้าวกลัวแล้วขโมยทำไมเพราะผมไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ ห้าสิบกว่าแล้ว มันไม่มีใครรับทำงานหรอก

เจ้าหน้าที่ไปจับได้ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปไหว้พระถอดรองเท้าทิ้งไว้
รองเท้าหายเป็นสิบคู่เลยนะคะ ตำรวจสภ.ครับ เมืองฉะเชิงเทราก็เลยปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ตัวเป็นเด็กวัดไปคอยเดินดูเฝ้ามองพฤติกรรมอะค่ะ
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดสุดท้ายจับคนร้ายได้ในที่สุดค่ะ
คือบางทีนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดไกลเขาก็ไม่ได้ใส่รองเท้าแตะมาใช่ไหมฮะ
ผ้าใบมาอะไรมาอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะหาย ใช่ไหมก็หาย ใช่
บางคนรองเท้าแตะเขาก็เหน็บหลัง แล้วก็เข้าโบสถ์ไปใช่ไหม